ติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีวิธีการออมเงินที่ถูกต้องจะทำให้คุณผู้ชมคุณผู้ชมมีความมั่นมั่งคั่งแล้วก็มั่นคงมาฝากนะครับว่าวันนี้เราจะออมเงินอย่างไรให้มีความมั่งคั่งแล้วก็มั่นคงอีกสักครู่ติดตามกันครับแต่ว่าก่อนอื่นนั้นมาเริ่มที่เรื่องของการท่องเที่ยวกันก่อนรัฐบาลก็มีการเตรียมออก
ในการกระตุ้นการท่องเที่ยว จะนำเรื่องของมาตรการทางภาษี ให้คุณผู้ชมเนี่ยเอาค่าใช้จ่ายไปลดหย่อนภาษีได้อีกครั้งหนึ่งครับ ค่าใช้จ่ายในร้านอาหารที่มีใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบนะครับอาจจะนำมาลดหย่อนภาษีได้อีกครั้งหนึ่ง
จากค่าอาหารแล้วถ้าไปซื้อสินค้าโอท็อปอาจจะนำมาลดภาษีได้ด้วยเช่นกัน
ก็มีเป้าหมายเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากนั่นเองครับ
ขณะเดียวกันก็มีบรรยายงานด้วยว่าที่ประชุมคณะกรรมการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับตามแผนที่ทททประกาศไว้
จาก หนึ่ง ล้านล้านบาทเหลือ เก้าแสนห้าหมื่น ล้านบาทครับ
จากเขากังวลนะครับว่าจะไม่สามารถดำเนินการได้ตามแผนเพราะว่า
มีปัญหาทั้งเรื่องของสถิตภาพทางการเมืองในปีหน้านะครับ
แล้วก็บอร์ดทรทเองก็แนะนำให้ปรับโครงสร้างนักท่องเที่ยวใหม่

โดยเฉพาะในตลาดของนักท่องเที่ยวภายในประเทศครับ
ล่าสุดนะครับทางด้านของนายยุทธศักดิ์สุพศรผู้ว่า
ททก็เปิดเผยกลยุทธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวในประเทศ
ภายใต้โครงการท้าเที่ยวข้ามภาคครับ
กลุ่มผู้หญิงก็คือกลุ่มที่มีกำลังซื้อ

รวมไปทั้งกลุ่มวัยเกษียณอายุราชการที่มี
ศักยภาพนะครับในการใช้จ่ายแล้วก็มีเวลาในการท่องเที่ยวนั่นเองครับ เราก็จะ สร้างปรากฏการณ์สร้างกระแสสังคมให้กับเรื่องของการอวดนะครับไปค้นพบสิ่งใหม่ๆนะครับไปรับทานอาหารอร่อยๆหรือไปเที่ยวนะครับอะไรที่มันท้าทายที่เป็นสุดยอดอะไรที่เป็นอะไรต้องห้ามพลาด
พื่อนฝูงไปบอกเล่ามีการแชร์กัน แล้วก็เกิดการท้าให้ออกไปเที่ยวกันนะครับ นอกจากโครงการท้าเที่ยวข้ามภาคแล้ว
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะต่อยอดสองโครงการจากปีนี้
ก็คือโครงการ สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด พลัส
แล้วก็วันธรรมดาน่าเที่ยวโดยร่วมมือกันกับพันธมิตร
อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวสร้างกิจกรรมดึงดูดการใช้จ่ายให้มากขึ้นครับ